คุณผู้ชมค่ะจะว่าไปซุปตาสวยในบ้านเราตอนนี้ก็นะ
แยกย้ายไปมีครอบครัวไปเป็นคุณแม่มีลูกมีเต้ากันไปแล้วนะคะ
บางคนนี่ก็ยังหุ่นเสียยังสวยยังเซ็กซี่อยู่
และที่สำคัญลูกน่ารักมากโดยเฉพาะลูกสาว
เดี๋ยวเริ่มกันที่บ้านแรกเลยค่ะ
น้องลาลินใช่ลูกสาวของนางร้ายหน้าหวาน

นี่ก็เป็นลูกคนที่สองชื่อน้องลาลิน
วัยเก้าเดือนนี่เซ็กซี่ตั้งแต่จิ๋วเลยนะคะ
เนยเองก็ไม่น้อยหน้านะจ๊ะ
ขอแชะภาพอวดหุ่นเป๊ะ
ดูแล้วไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นคุณแม่ลูกสองอะพี่แจ๊ค

ออร่าของน้องลาลินและแม่เนยนี่เทียบเคียงกันมาเลยนะ

อีกหนึ่งคุณแม่ค่ะคุณแม่ลิเดียสรรรัสที่มีลูกสาวน่ารักน่าชังดิฉันเนี่ยเป็น เอฟ ซี อยู่
ก็คือน้องเดมี่วัยขวบเศษหน้าตาบ้องแมวหน้ากอดหน้าฟัดมากนะคะ
และยิ่งคุณแม่เขาเป็นสายแซ่บใช่ไหมอวดหุ่นเสียริมหาดบ่อย
คุณแม่เขาก็เลยพาลูกสวมชุดเงือกน้อย
โชว์พุงเล็กน่ารักนะคะ
ลงภาพแบบนี้ก็ให้รู้กันเลยว่าน้องเดมี่เนี่ยพร้อมที่จะเดินเข้าสู่วงการตามรอยคุณพ่อคุณแม่แล้วนะจ๊ะ
อีกหนึ่งคุณแม่สุดแซ่บค่ะคุณผู้ชมพี่อุ้มลักษณะบอกเลยว่าคนนี้เกินต้านมากนะ
โชว์พุงเล็กน่ารักน่าเอ็นดูและหน้าตาเขาก็น่ารักด้วย
เบบี้ตัวน้อยก็ดูจะตามรอยคุณแม่นะไม่ว่าจะท่าโพสต์ท่ารูปถ่ายถ่ายวีดีโอคือลูกไม้หล่นใต้ต้นอะ
อีกหนึ่งสาวค่ะปิดท้ายกันที่แม่แอฟทักษะออนพิธีกรรายการแชร์ข่าวสาวสตรองของเรานะคะ
กับลูกสาวน้องปีใหม่ที่ตอนนี้จะห้าขวบแล้วแล้วน้องเนี่ยเริ่มมีผลงานในวงการบันเทิงนะคะ
ทั้งงานโฆษณางานละครซึ่งน้องปีใหม่ตอนนี้นะไปออดอ้อนผู้กำกับบอกว่า
อยากจะเล่นละครอีกนางชอบของนางอะ นะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวเลยล่ะค่ะ

เราสองคนต้องลาไปแล้วกับภาพน่ารักแบบนี้นะคะ